เกิดขึ้นในห้างแถวงามวงวานแครายค่ะคุณผู้ชม
แล้วคนก่อเหตุเนี่ยนะเป็นเด็กอายุสิบสามปีเท่านั้นเอง
แก๊งสี่ยอดกุมารค่ะคือโดนไล่ออกจากโรงเรียนแล้ว

แล้วคุณผู้ชมดูเวลาจากกล้องวงจรปิด

เขาถึงจะย่องออกมาจากจุดหลบซ่อน
เพื่อมาขโมยของขโมยเงินเนี่ยนะฮะ

เคยขโมยมาหลายที่แล้วด้วยนะคะคุณผู้ชม
สวยชื่อแก๊งเขาแก๊งสี่ยอดกุมาร

แล้วก็ยังเด็กกันอยู่ในวัยเรียนทั้งนั้นเลยนะคะ

แถวงามวงวานแครรายที่นนทบุรี
บันทึกเหตุการณ์ได้ช่วงประมาณตีหนึ่งครึ่งของวันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมา
เด็กคนนี้อายุ สิบสาม ปีเองคุณผู้ชม
งัดร้านห้าร้านแถวชั้นหนึ่งอะค่ะ

แต่ได้ทรัพย์สินไปสองร้าน
รวมแล้วเป็นเงินสดหมื่นกว่าบาท
ซึ่งเจ้าของร้านก็ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วต่อมาเนี่ยเมื่อวานรอปภก็ไปเห็น
คนที่ก่อเหตุนี่แหละเดินอยู่ในห้างนี้
ก็เลยคุมตัวแล้วก็ส่งให้ตำรวจ
เด็กชายวัยสิบสามปีคนนี้ก็รับสารภาพ
บอกว่าผมทำจริงผมไปแอบซ่อนอยู่ใต้โต๊ะขายลอตเตอรี่
ทีนี้พอห้างปิดผมก็ค่อยย่องไป
งัดตามร้านต่าง
แต่เด็กเขาบอกว่าผมได้ตังค์มาแค่พันเจ็ดเองนะ

แล้วก็ออกไปหน้าศูนย์การค้าออกไปหน้าห้างนี่แหละค่ะ

ถามว่าไอ้หนูเงินที่ได้มาเนี่ยเอาไปทำอะไรล่ะ
เด็กคนนี้บอกว่าตังค์นี้
ผมจะเอาไปจ่ายค่าเช่าห้องพักให้กับแม่ครับ
เพราะว่าแม่ค้างค่าเช่ามาสองเดือนแล้ว
แต่ผมก็บอกกับแม่ว่าผมไปรับจ้างทำงานที่วัด

แม่ก็ถามว่าเอาเงินมาจากไหนลูก

เด็กเขาออกจากห้างได้นะช่วงประมาณตีสองกว่า
ออกจากห้างแล้วไปขี่จักรยานหลบหนีไป

เพราะว่ามันเป็นคืนวันที่คนไปดูหนังที่ห้างนี้กันเยอะ

ค่ะ ก็สามารถที่จะออกมาได้
แต่ทีนี้ก็ถามนะนี่อายุสิบสามเองไม่เรียนหนังสือหนังหาเหรอ
ทำไมมาก่อเหตุมาขโมยเป็นขโมยขโจรแบบนี้
เด็กบอกว่าผมไม่ได้ไปเรียน
ขาดเรียนไปหลายวันโรงเรียนก็เลยไล่ออก
หลังจากนั้นผมก็เลยไม่ได้เรียนหนังสือ
ก็ตั้งแก๊งกันชวนเพื่อนอีกสามคน

แล้วก็ปั่นจักรยานคันชมพูคันนี้ค่ะคุณผู้ชม

เคยไปลักทรัพย์ที่ตลาดบางใหญ่ซิตี้ด้วยนะ

ตำรวจก็เลยจะต้องประสานเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ

แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาต่อไปนะคะ